คุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงวัดไทยลุมพินีนั้นก็ถือว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้น
ในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
และปีนี้เป็นปีสำคัญนะคะที่จะมีพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จึงมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมใจเดินทางไปร่วมเจริญพระพุทธมนต์
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และอีกหนึ่งความสำคัญก็คือการก่อสร้างพระอุโบสถนั้นเสร็จสิ้น
หลังจากที่ดำเนินการมากว่า สิบแปด ปีค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พุทธศาสนิกชนชาวไทยหลายพันคนค่ะรวมถึงชาวเนปานนะคะ
เดินทางมาร่วมทำบุญถวายพระราชกุศลให้กับในหลวงราชการที่เก้า
ที่วัดไทยลุมพินีแห่งนี้นะคะ
ซึ่งวัดไทยลุมพินีมีความสำคัญเป็นวัดที่สร้างขึ้น

องพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ถือเป็นกิจกรรมสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่
ปฏิบัติกันมาทุกปีด้วยการเดินทางมาร่วมทำบุญหน้าเมืองที่เป็นสถานที่ประสูติของ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองลุมพินี โดยเฉพาะปีนี้ถือเป็นปีที่มีความ
สำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทย เพราะเป็นปีที่พระอุโบสถ
และสิ่งปลูกสร้างของวัดไทยลุมพินีก่อสร้างแล้วเสร็จ หลังจากที่เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน
รวมระยะเวลาในการดำเนินการก่อสร้างทั้งหมด สิบแปด ปี ปีนี้
เป็นปีมหามงคล ที่วัดไทยลุมพินีสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ที่รัฐบาลไทยในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ได้ เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง
ภายใต้ความศรัทธาของประชาชนพุทธบริษัททั้งประเทศ
วัดไทยลุมพินีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดหลัก เป็นพระรามหลวงที่ช่วยดูแล
เรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในดินแดนพุทธภูมิเป็นวัดแรกๆนะคะ
แล้วก็เป็นวัดที่ช่วยพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ในการที่จะมาแสวงบุญที่สถานที่ประสูจน์เนี่ย
ก็วัดก็เป็นที่พึ่งทุกอย่างนะคะตั้งแต่เรื่องของธรรมะ
เรื่องของการสวดมนต์จะไปถึงเรื่องการอยู่อาศัย
เรื่องของท้องก็ต้องฝากไว้ที่วัดนี้นะคะ
และอีกหนึ่งพิธีสำคัญที่พุทธศาสนิกชนชาวไทย
และถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์บรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
โดยมีพระศรีโพธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินีเป็นประธานในพิธี
ที่ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า
การร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ของชาวไทยที่ชาตยสถานแห่งนี้ ถือเป็นกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ร่วมกันทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
วัดไทยลุมพินีตั้งอยู่ในมณฑลสังเวชนียสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หน้าสวนลุมพินีวันสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาน
สร้างขึ้นด้วยศรัทธาของพุทธบริษัทชาวไทยโดยใช้งบประมาณแผ่นดิน
และผู้ศรัทธาร่วมทำบุญทำสัญญาเช่าที่ดินจากรัฐบาลเนปาน
รวมพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เป็นระยะเวลา เก้าสิบเก้า ปี
เพื่อเป็นการบูชาคุณพระพุทธศาสนาและร่วมเฉลิมฉลอง
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
ซึ่งคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลไทยจึงเห็นชอบให้สร้างวัดไทยลุมพินีขึ้น
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน
พร้อมกับมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งคณะกรรมการก่อสร้าง
เพื่อทำหน้าที่ในการออกแบบและควบคุมการก่อสร้างให้เป็นไปตามเป้าหมาย
คือการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมไทย
ตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลเนปาลกับรัฐบาลไทยในโครงการพัฒนาลุมพินีสถาน
เพื่อให้เป็นศูนย์กลางและการเผยแผ่และสืบสารพระพุทธศาสนาต่อไป
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน